เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับคุณผู้ชมครับ
เกี่ยวกับเรื่องของร่างทรงองค์จตุคามรามเทวาที่เป็นหญิงสาวคนหนึ่ง
ก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตและวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ร่างทรงนั้นสามารถสื่อสารกับผู้คนบนโลกใบนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับหญิงสาวที่เป็นร่างทรงคนนี้มานะครับ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ก่อนอื่นเราจะน้อมกราบอัญเชิญองค์พระเจ้าศรีธรรมโศกราช ญาณอันสูงสุดแห่งองค์พระตรีมูรติลงประทับกายสัง
เพื่อเปิดร่างทั้งหมดเก้าองค์เพื่อสร้างบุญกุศลต่อไป
มากันแล้วนะเอากล้องเลย
ท่าทางและน้ำเสียงของหญิงสาวที่อ้างเป็นร่างสังขารองค์จตุคามรามเทวา
เปลี่ยนไปทันทีเมื่อเริ่มพิธีอัญเชิญองค์เทพประทับร่าง

สอง ชั่วโมง บันทึกไว้เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
หญิงสาวผู้นี้อ้างว่าเธอผ่านการปฏิบัติบุญบารมี
ปฏิญาณขั้นสูงมาหลายปี จนพลังแกร่งกล้า
ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ ยืนยันทั้งหมดไม่ใช่การแสดง
และเป็นประสงค์ที่องค์เทพต้องการรู้จักเทคโนโลยีของโลกปัจจุบัน
ทั้งหลายที่ได้ยินเสียงเราอยู่นี่ ไม่มีการปรุงแต่งเสียงอะ
เสียงนี่เป็นเสียงขององค์จตุคามรามเทวา
ใครต้องการพิสูจน์ก็เรียนเชิญณสถานที่แห่งนี้ได้เลย
ไม่มีของปลอม ใครมาด่ากูหน้าเฟซไว้
เดี๋ยวกูจะเรียกมา จะส่งสายยานไปจัดการ
การอัญเชิญองค์เทพจตุคามรามเทวาเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อวานนี้
หญิงสาวร่างสังขารสีหน้าดุดัน ประกอบพิธีอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์
จัดขึ้นในวาระที่ย่างเข้าสู่ปีที่ สิบห้า ที่องค์จตุคามรามเทวาแสวงบุญ
พาร่างอัญเชิญน้ำจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์กว่า สองร้อย แห่ง
มาชำระร่างสังขารให้บริสุทธิ์ท่ามกลางลูกศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธา
ที่เห็นว่าไม่ผิดแปลกไปจากหลักพระพุทธศาสนา
ปฏิบัติธรรมร่วมกันสร้างบุญบารมีความเชื่อของแต่ละบุคคล

อาจจะแบบว่าเป็นสิทธิ์ที่นั่นหน่อยก็ต้องกินเจ อย่างน้อยเป็นเดือนแล้วก็มาชำระ
สุริยเทพพระมหาสุริยะเจ้าของร่างสังขาร
นักธุรกิจสาวหัวใหม่ไฟแรง
เดิมไม่เคยเชื่อเรื่ององค์เทพเลย

และพลังงานจับร่างแฝงจิตวิญญาณ

ต้องเป็นไปตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป

มันไม่ใช่อาหารที่เราจะต้องรับเลยนะ

ทานเบียร์นะคะสามลัง น้อง

องค์พ่อแฝงอยู่ไม่มีเมานะคะ
คือท่านบอกว่าไม่อยากให้มาท้าพิสูจน์

ให้ดูในใช้เวลา

จุดนี้ดีกว่าอยากให้สาธุชนทุกท่าน
มองในเรื่องผลประโยชน์ต่อประเทศชาติ
อย่ามามองว่าร่างทรงมาหาผลประโยชน์
ดิฉันประกาศชัดเจนท่านตรวจสอบเราได้ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่วัดใจกันมาโดยตลอดแม้กระทั่งการเคี้ยวหมาก
ท่านเห็นเรายังยึดติดความสวยยังยึดติดสังขาร
ท่านลงมาประทับบอกเลยจะเคี้ยวหมาก
เราก็อ๋อได้พ่อจะเคี้ยวใช่ไหมได้ค่ะ
หนูจัดให้เลยค่ะพานใหญ่อย่างนี้ขันโตกใหญ่เลย
สองสามพันเอาพ่อเคี้ยวให้จนคางเมื่อยแล้วกัน
น้ำมงน้ำหมากกระจายเคี้ยวอยู่วันเดียวค่ะท่าน
ท่านก็ลงมาผ่าน ตัดว่าผ่านอีกแล้ว
คือการทดสอบร่างเนี่ยไม่ใช่ดิฉันจะมาไลฟ์สด
แล้วก็มายิ้มแล้วก็เรียกกระแสนะคะคุณรู้ไหม
การสร้างบุญญาณบรมีกับองค์จตุคาม

ขณะที่พระพยอมกรยาโนให้ข้อคิดว่า
แม้ว่าเราจะมีเทคโนโลยีทันสมัย
แต่ความเชื่อของคนยังล้าหลัง
ทั้งที่เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์มันเจริญ

ยังมีครอบงำจิตใจมนุษย์
โดยเฉพาะคนไทย อีกจำนวนมาก
และก็ไม่มีสาระในการดับทุกข์เรื่องของเรื่อง
ถ้าเป็นเรื่องของศาสนาเนี่ย
ก็ต้องพูดเรื่องอะไรที่จะดับทุกข์ได้

แม้การไลฟ์สดเฟซบุ๊คขององค์เทพประทับร่างจะเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความฮือฮา
ยุคที่กระแสโซเชียลมีอิทธิพลต่อสังคม แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนยังแสวงหาสิ่งที่เป็นที่พึ่งเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน